ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีและไทยรัฐนิวโชว์
เรายังเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ที่อุบลรัชธานีนะครับ
ที่นี่ท่วมหนักจริง นะฮะ หนักแบบโอ้โหไปเห็นภาพมาเนี่ย หนักมากครับ
ผมเห็นใจแล้วก็สงสารผู้คนที่บ้านน้ำท่วมแบบ

มิดเลยฮะอย่างวันนี้ผมลงไปทุกอย่างมันต้องใช้เรือหมด
แต่จะมีจุดหนึ่งที่สามารถเดินบนถนนได้คุณภาคภูมิ

ยี่สิบสี่แล้วมันก็จะลงไปในหมู่บ้านของคนได้
และอำเภอวรินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้แหละ
แต่พอลงไปแล้วเนี่ยมันจะไม่รู้แล้วนะอันไหนถนนอันไหนน้ำอันไหนคลองอะไรมันไม่รู้หมดแล้ว
ที่ลงไปเพราะว่ามีชาวบ้านคนนี้เขาแจ้งผมว่าจะมีผู้สูงอายุตาบอดสองท่าน
อยู่ข้างในออกมาไม่ได้เหมือนติดเกาะแล้วก็จะมีลูกหลานเนี่ยคอยเฝ้าอยู่
คือจะลำพังตัวคนที่ถูกน้ำท่วมแล้วมันก็ลำบากอยู่แล้ว
แล้วพอไปประกอบกับเรื่องของแหม่ ตาบอดอีกมองไม่เห็นอีกมันก็จะออกมาลำบาก
ก็เลยต้องเดินเท้าเข้าไปแล้วก็ปีนเข้าไปในบ้านเนี่ยฮะ
คือมันจะเป็นเนินดินเป็นเนินดินสูงเนินเดียวที่เหลืออยู่ของหมู่บ้านนี้
แล้วจะมีบ้านคนเนี่ยซึ่งเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่แล้ว
แล้วก็ให้ชาวบ้านที่น้ำท่วมอยู่ข้างในเนี่ยอบพยพกันมาอยู่ตรงนี้เนินนี้

แล้วก็ไปเจอผู้สูงอายุคนหนึ่งเป็นเบาหวานตามองไม่เห็น
อีกคนนึงตาบอดตั้งแต่เด็กเลยโอ้โหอยู่ในนี้เลย
เดี๋ยวภาพก็จะเห็นว่าเขาก็นั่งอยู่เขาก็บอกว่ามันก็ไปไหนไม่ได้
ยายเองก็ตาบงตาบอดก็ไม่อยากไปไหน
งูเงี้ยวเขี้ยวขอตะคงตะขาบก็มานะครับ
คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ามันมีอยู่สองส่วน
สำหรับท่านที่ไม่ได้ออกมาอยู่ที่ข้างนอกก็คือที่ศูนย์อพยพศูนย์พักพิง
หนึ่งก็คือเขาอาจจะห่วงเรื่องของทรัพย์สินต่าง
ว่าจะศูนย์หายหรือว่าจะพังหรือเปล่าไม่รู้น้ำจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอีก
ขนขึ้นที่สูงได้เท่านี้แต่ก็ต้องคอยเฝ้าระวัง
เผื่อน้ำมันขึ้นอีกจะได้ขนอีก ถูกต้องครับ
หรืออีกบางส่วนนะที่ผมไปฟังมานะไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากออกมานะ
อยาก ถูกต้องครับ แต่มันออกไม่ทัน
เพราะตอนที่น้ำมานะขึ้นวันละเมตรนะฮะ
นี่น้ำลงเนี่ยลงวันละสิบเซนติเมตร ใช่ครับ
แต่ตอนที่ขึ้นเนี่ยขึ้นวันละเมตรนั่นสิฮะ
มันก็ขนของไม่ทันแล้วครับเหมือนครอบครัวนี้ฮะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณยายหน่อยคุณยายยิ้มอายุแปดสิบเอ็ดแล้วครับ
สิ่งที่คุณยายอยากได้ความช่วยเหลือที่สุดตอนนี้คืออะไร?
ก็คือเงินนั่นแหละมันใช้จ่าย ไปมาเนอะมันไม่ค่อยสะดวก
เงินทองก็ไม่ค่อยมี
ถ้าลำบากหลายก็โทรให้เขามา
เขาก็มาให้สองสามพัน
เขาก็มีพอกินคนเดียวนั่นแหละ

คนที่อยู่ด้วยมันก็มีพอได้กินนะ

เงินมันก็สำคัญ

ซ่อมแซมบ้านที่นอนหรือตู้อะไร
เสียหายหมดเก็บไม่ทันค่ะ

พอหาได้เขามาแจกก็กินอย่างนั้นแหละ

อยากจะฝากบอกอะไรกับใคร

รัฐบาลก็ขอให้ช่วยราศดรหน่อย

ข้าวของเป็นข้าวเป็นอะไร
ก็หายไปกับน้ำหมด

ผมก็นั่งเรือไปวัดนี้คุณภาคภูมิ

น้ำมันแรงเรือมันหมุนติ้วติ้วอยู่กลางถนน

แล้วก็ไปฟาดกับต้นไม้ผมกับช่างภาพคุณบุญมีก็ผ่านเข้าไป

แต่ทีนี้ถ้าไม่ใช่เรือที่ติดเครื่องยนต์แล้วก็ใหญ่จริงนะ

แล้วไปเจอเป็นร่องน้ำที่ไม่ใช่เขตชุมชน

เพราะว่าคือเจ้าอาวาสเขามีประสบการณ์เมื่อปี
สองหนึ่งครับน้ำมันท่วมสูงก็เลยยก
เอาไว้ให้มันเหนือน้ำตั้งแต่ปีสองหนึ่ง
ทำให้ครั้งนี้มันไม่ท่วมถึงโบสถ์แล้ว

ใช่ก็รอดจากน้ำท่วมนะฮะ
แล้วก็บอกว่าอ้าวกิจนิมนต์ก็ไปไม่ได้
ท่านที่วัดเลยแล้วกันนะฮะไปฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสนะครับ
แล้วกิจกิจของสงฆ์ที่เคยทำทำได้ไหมครับตอนน้ำท่วมแบบ น้ำท่วมก็ก็พักไว้ก่อนพอ ช่วง
ออกพรรษาก็ทำอย่างนั้นทำวัดเช้าวัดเย็นตอนนี้ก็ก็พักเอาไว้
มันมัน ทำไม่ได้ ก็คือพระทุกรูปก็จะนอนรวมกันในโบสถ์
ในโบสถ์ก็มีอยู่กุฏิก็มี แล้วบิณฑบาตไม่ได้ทำยังไง
บิณฑบาตไม่ได้ก็ก็โยมมีโยมมาทำอาหาร
ก่อน หุงข้าวทำอาหารตอนตอนเช้าตอน ตอนเพล เนี่ยฮะแล้วก็เนี่ยฮะ
พระเจ้าก็ต้องนั่งเรือเข้าออกแบบนี้แหละครับนะฮะตอนจะออกไปนี่ลำนี้ก็กระแทกกับ
กำแพงวัดเหมือนกันก็ทับพระเองก็เกือบจะตกน้ำเหมือนกัน
นี่ความลำบากที่เข้าไปเจอมาในวันนี้คุณผู้ชมนะฮะรถชาวบ้านไปจอดไว้
คิดว่าจะพ้นน้ำก็ไม่พ้นก็มิดเหมือนกันแบบนี้ครับ ที่เขาบอกว่าออกไม่ทันเนี่ย
อยู่ดีมาฟึบเนี่ยรถทั้งคันยังจม
อันนี้เป็นในพื้นที่ของบ้านสวน หาดสวนสุขนะฮะที่วารินชำราบนี่แหละครับ
อ่า ที่หมู่บ้านกุดปลาขาวที่วารินชำราบนะฮะครับ
ตำบลวารินชำราบแล้วก็อำเภอวารินชำราบ
ที่นี่ก็หนักนะครับวันนี้คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีอยู่ที่อุบลนะครับลงพื้นที่ที่นี่มานะครับ
เป็นอย่างไรบ้างติดตามจากคุณสมศักดิ์ครับ
ค่ำนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณเทศบาลเมืองวารินชำราบนะครับ
ซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นจุดเซ็นเตอร์อีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการบริการให้กับประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นรถรับส่งฟรีนะครับจากวารินชำราบไปอำเภอเมือง
แล้วก็จากอำเภอเมืองมาวารินชำราบนะครับโดยจะมีประชาชนนั้นขึ้นรถไปกลับตลอดเวลาเลยนะครับ
จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะครับก็เป็นรถของทหาร
แล้วก็จะมีรถของทางเทศบาลนั้นไว้คอยจัดบริการให้กับชาวบ้านนะครับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่นะครับก็จะเดินทางไปในช่วงเช้า
แล้วก็จะกลับมาในช่วงเย็นเพื่อที่จะออกไปทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
หลังจากที่พวกเขานั้นไม่สามารถเดินทางได้ตามปกตินะครับ
ก็ต้องใช้บริการของทหารและก็ของทางเทศบาลที่มีเตรียมไว้นะครับ
นอกจากนี้นะครับจุดนี้ยังเป็นจุดบริจาคของ
หรือว่าบริจาคสิ่งต่างๆให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่อำเภอวารินชำราบนะครับ
แล้วก็จะมีกิจกรรมสันทนาการนะครับมีพี่ๆมาคอยเล่นดนตรีให้กับผู้ที่ประสบภัยนะครับ
เพื่อที่จะให้คลายเครียดนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับ
เป็นรถของจักรยานยนต์นะครับซึ่งพี่ๆกลุ่มนี้ก็เป็นพี่ๆกลุ่มจิตอาสานะครับ
ที่มารวมกลุ่มกันให้บริการประชาชนโดยจะรับส่งต่อนะครับ
ผู้คนจากบริเวณนี้ไปส่งยังที่จุดหมายหรือว่าที่บ้านนะครับ
เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับจิตอาสากันครับพี่นี้เรารวมตัวกันนานหรือยัง
ก็ตั้งแต่วันที่น้ำท่วมวันแรกครับผม ทำไมเราถึงออกมารวมตัวกันอย่างนี้ครับ
คือเราเห็นแบบพี่น้องประชาชนเวลาข้ามมาเดือดร้อนเวลาจะกลับบ้านไม่มีไม่มีรถไปครับ
ทีนี้เราก็เลยมาร่วมกันกับทางหน่วยงานทหารแล้วก็สถานีตำรวจวารินของเรา
แล้วก็มารวมนัดรวมตัวกันกับน้องๆจิตอาสาทุกคน เรามีการจัดระเบียบว่ายังไงบ้าง
ก็คือเราก็จะอยู่กันเป็นแถวเหมือนกับวินมอไซค์ครับคือใครมาก็จะไปตามคิว
เวลาเวลาที่เราไปส่งไปส่งผู้โดยสารแล้วเนี่ยเขาก็จะแบบขอบคุณให้กำลังใจเรา

แล้วก็ในตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่ไปบ้านกุฎปลาขาวนะครับ
ตำบลวารินชำราบอำเภอวารินชำราบแห่งนี้นะครับ
ก็ได้พบกับกลุ่มจิตอาสากลุ่มนี้นะครับ
ซึ่งมาจากวิทยาลัยเทคนิคสารพัดช่างอุบลราชธานีนะครับ

ซึ่งจิตอาสานั้นมีทั้งหมดประมาณสามสิบคนนะครับ

แล้วก็พบว่าในหมู่บ้านนั้นถูกน้ำท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับ
เฉลี่ยระดับน้ำสูงอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เมตร
บ้านเรือนประชาชนจมอยู่กับสายน้ำมานานเกือบสองสัปดาห์แล้วนะครับ
ทำให้ชาวบ้านบางคนนั้นเริ่มมีภาวะเครียด
แต่ก็มีชาวบ้านบางคนนะครับวิตกกังวลหนักไปกว่า
นั้นก็คือโจรกำลังออกอารวาส

ซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะขโมยเป็นพวกแอร์ทีวีแล้วก็ตู้เย็นครับ
สำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยต่าง

สามารถติดต่อได้ทางสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ด

เพื่อประสานขอความช่วยเหลือโดยด่วนต่อไปครับ

คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีรถรับส่งของทหารนั้น

รายงานจากเทศบาลเมืองวารินชำราบ

นะครับ อีกห้าร้อยบาท
ท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่าความเดือดร้อนเนี่ยหลายพื้นที่จริงๆนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์
เราจะยังอยู่ที่อุบลรัชธานีนะครับ

ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยเดี๋ยวเราไล่ไปดูเลยนะ
ตรงแถวนี้แม่น้ำมูลไหลผ่านอุบลนะครับ
แถวเมืองกับวารินชำราบ ครับ

แล้วไปถึงปลายน้ำก่อนลงแม่น้ำโขงว่า
จากนี้ไปเนี่ยแน่นอนตอนนี้ท่วมทุกคนรู้ว่าทุก คนเดือดร้อนนะครับใช่ครับ
จะช่วยผลักน้ำดันน้ำให้ลงแม่น้ำโขงเร็วยังไง
แล้วหลังจากนี้ในอนาคตถ้าน้ำแห้งแล้วเนี่ยจะเยียวยากันยังไง นั่นสิฮะ

ใช่ครับนะครับนะฮะเรื่องแผนฟื้นฟูเรื่องการเยียวยาช่วยเหลือประชาชน
เราตามกันต่อคุณผู้ชมติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวี
ผมยังอยู่คุณภาคภูมิยังอยู่คุณสมศักดิ์และทีมงานเราก็ยังอยู่นะครับ
นะครับ ครับครับ ช่วงนี้กลับไปที่สถานีนะครับ คุณเขมสรและคุณอรัชพรนะครับ